คุณผู้ชมครับด้วยความที่คนไทยนั้นชอบไลฟ์สไตล์แบบญี่ปุ่นนะครับ
ก็ทำให้นักธุรกิจคนหนึ่งเขาเล็งเห็นโอกาสในการทำตลาดกับกลุ่มนี้
จึงทำเป็นไลฟ์สไตล์มอร์ของญี่ปุ่นขึ้นมาครับ
ให้บริการทั้งเรื่องของอาหารทั้งเรื่องของบริการที่เป็นสไตล์แบบญี่ปุ่น
ไม่ว่าเป็นอาหารหรือว่าเรื่องของเสริมความงามก็เปิดใจกลางกรุงเทพมหานครเลยนะครับ
จะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันจากบรรยายงานของคุณภูริตาบุญมีนุสรครับ
ปลาดิบสดชิ้นหนาในเมนูซูชิและซาซึมิระดับพรีเมียม
ของร้านไดกิและราเมงน้ำซุปกระดูกหมูเข้มข้น
อาหารญี่ปุ่นขนาดแท้แบบนี้สามารถแวะมาชิมได้ที่
โดยเน้นเจาะกลุ่มลูกค้าคนไทยและญี่ปุ่นเป็นหลัก
เพื่อตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองที่ใส่ใจสุขภาพ
ให้บริการด้านสุขภาพและความงามอย่างครบวงจรค่ะ
มีร้านค้าร้านอาหารไว้บริการทั้งหมด สิบสอง ร้านค่ะ
นอกจากนี้ยังมีคลินิกรักษาโรคทั่วไปสำหรับคนญี่ปุ่นโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
รวมไปถึงบริการความงามค่ะ
ซึ่งคนญี่ปุ่นก็เป็นคนญี่ปุ่นที่ทำธุรกิจในเมืองไทยมาสักพักแล้ว
สำหรับคนที่ชื่นชอบในการดูแลสุขภาพเล็บมือและเล็บเท้า
เพราะที่ร้านมีบริการทาสีเล็บเจลต่อเล็บอะคริลิก
โดยผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ของทางร้านนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
รวมคนไทยที่ชื่นชอบประเทศญี่ปุ่น
และคนญี่ปุ่นในประเทศไทยได้มาพบปะสังสรรค์กันค่ะ
เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่แปดโมงถึงสี่ทุ่มค่ะ
ภูริตาบุญมีนุสรณ์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน